คุณผู้ชมฮะยอดของตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งทะยานขึ้นเรื่อยนะฮะ
วันนี้ หกพันแปดสิบเจ็ด ราย
ยอดผู้เสียชีวิตที่แตะนิวไฮทุกวันทุกวันนี้นะครับ
มาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไร
รับฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

เวลามีเรื่องอะไรหรือเวลาเกิดสถานการณ์อะไร
ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เราจะมีประโยคหนึ่งติดปากกันมาว่า
เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไง
วันนี้ประโยคนี้น่าจะนำมาตั้งคำถามกันอีกทีหนึ่ง
หลังจากได้เห็นตัวเลข
คนติดเชื้อรายวันที่สคบคประกาศ
คือติดเชื้อใหม่ตั้ง หกพันกับแปดสิบเจ็ด คน
แล้วเสียชีวิตวันเดียวเนี่ยหกสิบเอ็ดคน

หลังจากนี้มีคำคาดการณ์จากวงการแพทย์ว่า
จากนี้ไปสถานการณ์มันจะหนักขึ้น

อาการป่วยหนักจะมากขึ้น
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจมากขึ้น
แล้วจะนำไปสู่การเสียชีวิตรายวันหนักขึ้นมากขึ้น
วงการแพทย์เขาประเมินยังไงครับ
เขาประเมินจากสถิติที่เกิดขึ้น
โดยดูตัวเลขย้อนหลังกลับไปสองเดือน
กับตัวเลขที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน

ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำ

ท่านเอาตัวเลขมาให้ดูว่า
ย้อนกลับไปสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เรามีผู้ป่วยรายวันเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่ เท่านะ
จากสองเดือนที่มาวันนี้มาถึงวันนี้
แล้วมีผู้ป่วยหนักในห้องไอซียูเพิ่มขึ้น
จุดเจ็ดเท่า แล้วพอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ มันก็จะเห็น
ภาพชัดอย่างที่ว่า ว่าจากนี้ไปตัวเลขการติดเชื้อ ตัวเลข
ช่วยหายใจและตัวเลขคนตายมันจะเป็นยังไงแล้วฝ่ายหมอ
ฝ่ายแพทย์เขาเตรียมการรับมือกันยังไงล่ะครับนี่เรื่อง
สถานการณ์เตียงขาดเตียงเต็มนั่นก็เรื่องหนึ่งมันไม่ง่ายหรอก
ครับที่จะแก้ไขให้ได้ตามคำสั่งของนายก เพราะว่าการเพิ่ม
เตียงมันไม่ใช่แค่เพิ่มตัวเตียงแต่มันหมายถึงการเพิ่ม
อุปกรณ์ เพิ่มบุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเยอะ ลองฟัง
ความเห็นความจริงของรัฐมนตรี สาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐ
มนตรีช่วย ซึ่งเป็นคนที่ กล้าพูดความจริงกับประชาชนมาตลอด
ว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นยังไง รัฐมนตรีสาธิตบอกว่า
ขณะนี้ ผู้ป่วยโควิดสีแดง สิบรายที่รอเตียงจะหาเตียง
ได้แค่สองรายหมายถึงว่าป่วยสิบรายหาเตียงได้แค่สอง
ราย ส่วนอีกแปดรายต้องรอเตียงเกินหนึ่งวันนี่ตัวเลขเทียบ
เคียงนะคือคือในแปดเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนผู้ป่วย
อาการสีเหลือง ในระบบเนี่ยมีประมาณห้าร้อย ต้องรอเตียงเกิน
สองวันสองร้อยกว่าราย มาถึงผู้ป่วยสีเขียว ผู้ป่วยสีเขียว
เนี่ยโทรขอรับเตียง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน มี เจ็ดร้อยแปดสิบสาม คนต้องรอนานเกินสามวัน นี่
เห็นไหมครับ วันนี้เนี่ยผู้ป่วยที่เข้ามาในระบบ มีทั้งการ
ตรวจเชิงลุกและเข้ามาในโรงพยาบาลซึ่งกรณีมาโรงพยาบาล
แสดงว่าต้องมีอาการถึงเดินทางเข้ามา ดังนั้นคิดว่าจะต้อง
มีผู้ป่วยอีกจำนวนหนึ่งที่ยังอยู่ที่บ้าน ซึ่งที่ประชุม
ที่ประชุมกันเมื่อวานเนี่ยมีความกังวลถึงสถานการณ์ที่
จะเกิดขึ้นในรอบเจ็ดวันนี้ว่าอาจจะมีผู้ป่วยรอเตียงเสีย
ชีวิตที่บ้านอีกเห็นไหมครับว่านี่คือสภาพความจริงที่
ต้องเผชิญอยู่ และต้องยอมรับว่าอาจจะมีผู้ป่วยรอเตียง
เสียชีวิต ตายคาบ้านต่อไปอีก ส่วนสภาพการขาดแคลนหมอขาด
แคลนบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้หนักเลยครับ วิกฤตไม่น้อย
กว่าวิกฤตเตียงเต็ม ท่านเห็นหัวข่าวที่จะให้ขึ้นจอ
ต่อไปนี้ เป็นหัวข่าวที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาพาด
รองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขร่ำให้ขาดหมอ
ประหลัดที่ว่านี้คือคนที่ท่านเห็นในภาพคุณหมอธงชัยกิรติหัตถยากร
ท่านไปพูดกับหมออายุรแพทย์สี่สาขา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คน
ที่กระทรวงขอให้เขามาปฏิบัติหน้าที่พิเศษ มาดูแลคนไข้โควิด
ซึ่งมีการประชุมอธิบายรายละเอียดกันเมื่อวาน
ซึ่งย้ำอีกทีนึงนะครับว่าหมอเหล่านี้ไม่ใช่หมอจบใหม่
แต่จบมาหลายปีแล้วมาเรียนต่อ สามถึงห้า ปีตามหลักสูตรแพทย์เฉพาะทาง
คุณหมอทงชัยพูดกับหมออายุรแพทย์หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนว่ายังไง
ถึงกลายมาเป็นหัวข่าวใหญ่ไทยรัฐวันนี้
ท่านบอกตอนหนึ่งว่าต้องขอโทษและขอบคุณแพทย์ที่มาช่วยกันวันนี้
ต้องเรียนว่ากอทมและปริมณฑลสีแดงวิกฤตจริงๆมีผู้เสียชีวิตที่บ้าน
ซึ่งประเทศไทยคงไม่อยากเหมือนยุโรปเมื่อปีที่แล้ว
ที่ไม่มีการขยายเตียงให้ผู้ป่วยไปนอนที่บ้าน
แต่วันนี้ประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้น
ขอให้ทำงานยึดตามพระบิดา ฝากดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด
พระบิดาในที่นี้คือกรมหลวงสงขลานครินทร์พระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย
ประหลัดบอกรองประหลัดบอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือ
หลายคนคิดว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นตัวเอง
แต่ต้องขอความร่วมมือกันจริง ซึ่งทางคณะบดีแพทย์ต่าง
ต่างเห็นว่าท่านคุ้นเคยกับการเรียนที่กอทม.
และเป็นมือที่ดีที่สุด ซึ่งปีนี้ยอมรับว่าสายพันธุ
ที่เราคุมยากได้กระจายไปทั่วหมด วันนี้เอาไม่อยู่จริงๆ
เลยต้องเกณฑ์พวกเราขอขอบคุณจริงและขอโทษด้วย
ตรงที่ข่าวรายงานรายงานว่าท่านรองปลัดพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
ส่วนวิกฤตวัคซีน หรือการกระจายวัคซีนลงไปถึงโรงพยาบาล
ที่ว่าไม่เพียงพอก็ยังเป็นปัญหาต่อ
เมื่อวานผู้สูงอายุและคนเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
ที่โรงพยาบาลต่างนัดให้ไปฉีดยาที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้
เมื่อวานนี้ก็ถูกเท ถูกเลื่อนอีกวันหนึ่งครับ อุตลุดเลยครับ
เพราะฝ่ายโรงพยาบาลเขาบอกว่าจะนัดให้มาฉีดกันใหม่
เมื่อได้โรงพยาบาลเมื่อโรงพยาบาลได้รับวัคซีนจัดสรรมาเพียงพอ
อันนี้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนเหล่านี้ต้องรอนานต่อไปอีก
เพราะวัคซีนจัดสรรมาไม่เพียงพอก็เรื่องเดิม
แต่ว่าในข่าวร้ายก็มีข่าวดีให้ชื่นใจครับ
ข่าวดีเรื่องที่หนึ่งท่านดูเพจข่าวนี้
กระทรวงสาธารณสุขจับมือกับกสทชและสี่ค่ายมือถือ
เขาจัดฉีดวัคซีนผู้สูงอายุ คืออายุตั้งแต่หกสิบห้าปีขึ้นไป
ทะเบียนตั้งแต่สองกรกฎาเวลาเก้านาฬิกา
ฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบห้ากรกฎา
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ
เรื่องการลงทะเบียนกับค่ายมือถือที่ว่านี้ยังไงเนี่ย
เพราะคราวก่อนเขาก็ออกโรงมาทีหนึ่งแล้ว
อันนี้เป็นน้ำใจไมตรีจากภาคเอกชนที่น่ายกย่องชมเชยเขาครับ

ที่คุณสมชัยเลิศสุธิวงศ์
ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
เขาได้ประกาศเปิดโครงการ
สนับสนุนภูเก็ตแซนบ็อกซ์
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เขาจะนำเทคโนโลยีไปสนับสนุนโครงการเปิดประเทศที่ภูเก็ต
เช่น สนับสนุนซิมการ์ดฟรีให้นักท่องเที่ยว
พร้อมเปิดใช้แอปหมอพร้อมให้ฟรี
เพื่อดูแลความสะดวกความปลอดภัย

จะใช้เทคโนโลยีดิจิตอล
เสริมการทำงานการบริการท่องเที่ยวต่าง
เช่นการบริการกักตัววิถีใหม่บนเรือยอส
บริการติดสายรัดเข็มขัดข้อมืออัจฉริยะ

ตามตัวเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัย
เทคโนโลยีทันสมัยเหล่านี้ครับ
ก็จะสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยว
ที่เดินทางเข้ามาเกาะภูเก็ตในช่วงนี้
ถือว่าเป็นการให้การบริการเสริม
เป็นการยกระดับที่เป็นน้ำใจไมตรี

ในช่วงที่มีข่าวหดหูใจเยอะ

ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ